มาดูเรื่องของการจัดระเบียบรถตู้ตอนนี้ระยะที่สามแล้วนะคะ
ซึ่งล่าสุดทางด้านกระทรวงคมนาคมก็เตรียมที่จะจัดรถรับส่งรถตู้
ผู้ที่ใช้บริการรถตู้อนุสาวรีย์ให้ไปอยู่ที่บขศสามจุดนะคะ
เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ
รวมถึงจะต้องโยกย้ายรถตู้ทั้งหมดไปอยู่ในพื้นที่ที่จัดเอาไว้
ภายในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ
นายดรุณแสงฉายรองปลัดกระทรวงคมนาคม

จะมีการจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะหมวดสอง
ที่ให้บริการในเส้นทางกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด
ภายใต้การดูแลของบริษัทขนส่งหรือว่าบขศ.
จำนวนที่เหลืออยู่นะคะ สี่พันสองร้อยห้า คัน
ที่อยู่บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิ
จากเดิมมีทั้งหมดกว่า หกพันแปดร้อย คัน
โดยให้ไปจอดภายในสถานีขนส่งผู้โดยสาร
ของบขศสามจุดเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
นั่นก็คือสถานีขนส่งหมอชิด สายใต้ใหม่ และก็เอกมัยค่ะ
โดยกรมการขนส่งตำรวจและทหาร
จะเริ่มทดลองจัดระเบียบนำร่องก่อน
ในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้
เพื่อที่จะดูว่าจะมีปัญหาอะไรหรือไม่
โดยเฉพาะเลยก็คือเรื่องของการจราจรค่ะ
รวมทั้งจะมีการเร่งรัดให้หน่วยงานต้นสังกัด

จัดทำแผนส่งมายังบขศให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือน
ซึ่งจะกำหนดให้เริ่มใช้อย่างเป็นทางการนะคะ
วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
และเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่ใช้บริการ
กระทรวงกระทรวงคมนาคมก็เตรียมที่จะหารือ
ร่วมกับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
เพื่อที่จะจัดรถมารับส่งผู้โดยสาร

ไปยังสถานีขนส่งทั้งสามแห่งด้วยนะคะ